มาดูเรื่องรถจักรยานยนต์กันต่อ

ในขณะที่มีคนใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
แล้วชิดขวาแบบนี้ด้วยนะคะ

โชว์ความเท่ไงโชว์ความสามารถ
อันนี้เป็นความสามารถที่เขาต้องฝึกมานะคะแต่ฝึกมาแล้วมันผิดกฎหมายนะคะ
เขามีคนเห็นแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
รวมทั้งกลุ่มเพื่อนเขาเองนั่นแหละถ่ายคลิปนี้แล้วก็แชร์ในกลุ่มของเขาเองนะคะ
มีข้อความระบุด้วยนะคะบอกว่าจบทริปสายยกขอบคุณทุกคนสายยกโซนขอนแก่น
คลิปนี้นะคะถูกระบุว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ประมาณสิบคนขี่รถบิ๊กไบท์ไปตามท้องถนนแล้วก็ยกล้อโชว์เนี่ยนะคะ
หลังจากที่ถูกเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ก็คือถูกเอามาโพสต์เอามาแชร์หลายคนเข้าไปดูแล้ว
ไม่พอค่ะต้องวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะ
บอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเลยผิดกฎหมาย
กลุ่มบิ๊กไบท์ถ้าอยากจะยกล้อจริงโชว์ความสามารถจริง
ไปเลยค่ะที่สนามแข่งไม่มีคนใช้รถใช้ถนนร่วม
ก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะเพราะถ้ามายกล้อโชว์แบบนี้
ตัวเองล้มแล้วทำให้คนที่ตามมามาชนซ้ำเป็นอุบัติเหตุนะคะ
จากต้องระวังคนอื่นด้วยระวังตัวเองนั่นแหละ
จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะเรื่องนี้พอแชร์ออกไปถึงตำรวจ
ตำรวจเห็นแล้วค่ะพันตำรวจโทนนภูริศเดชธนดุล
รองผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นเปิดเผยว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความดำเนินคดี
กลุ่มวัยรุ่นที่ปรากฏในคลิปแล้วนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าจุดเกิดเหตุอยู่ถนนมิตรภาพค่ะ
เป็นถนนสายหลักของภาคอีสานตำรวจระบุว่า
มีผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นทางนี้เป็นจำนวนมาก
การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดมาตรา สี่สิบสาม ของพรบจราจรทางบกนะคะ
อัตราโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
เอาฟังเสียงตำรวจพูดถึงสายยกกลุ่มนี้หน่อยค่ะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นรถใหญ่
ไม่ใช่รถจักรยานยนต์เล็กเหมือนที่เราเคยเห็นเห็นกันที่ว่า

เสียงก็ดังแล้วก็เป็นรถใหญ่ซึ่งมีความเร็ว
ผู้ใช้รถใช้ถนนบางท่านเนี่ยตกใจแล้วก็ขับหลบ
เห็นว่าตกข้างทางเนี่ยแต่จริงๆในข้อเท็จจริงเนี่ยยังไม่ทราบว่ามีจริงหรือไม่

ได้ทราบจากจากการบอกเล่าของผู้ที่โทรมาหาหรือว่าส่งข้อความมาบอก
ซึ่งตรงนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่า
หากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆเนี่ยจะติดตาม ผู้เสียหาย
บุคคลนั้นมานะครับเพื่อที่จะมาดูว่า

เพื่อนำมาสู่ในการแจ้งความดำเนินคดี
ต่อบุคคลที่ที่อยู่ในคลิปหรือบุคคลที่จะทำความผิดนะครับ นี่ค่ะพันตำรวจโทนนภูริศเนี่ยฝากถึงคนที่ได้รับผลกระทบ
จากสายยกเหล่านี้บางคนอาจจะถูกเบียดตกถนนไป ตกใจออกข้างทางไปจนได้รับความเสียหายเนี่ยนะคะให้เข้ามาแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่นหน่อยนะคะนอกจากนี้ตำรวจฝากถึงประชาชนถ้าไปพบเจอการ ที่มีคนขี่รถจักรยานยนต์สายยกแบบนี้แจ้งได้ทันทีนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะหรือว่าใช้โทรศัพท์มือถือของตัวเองนั่นแหละ
ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีภายหลังก็ได้ค่ะ